คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่หาดจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีกันหน่อยนะคะ
จริงแล้วเมื่อช่วงกลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาก็มีข่าวว่ามีน้ำเสียเนี่ยทะลักลงไปในหาดจอมเทียน
นักท่องเที่ยวชาวบ้านก็ไปถ่ายภาพถ่ายคลิปไปเผยแพร่ในโลกออนไลน์
ส่งผลกระทบกับเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ
โดยงานที่เกี่ยวข้องก็มีการประชุมด่วนแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้
ก็มีการทำความสะอาดจุดที่เกิดปัญหาตามแนวชายหาดซ่อมแซมระบบปั๊มสถานีสูบที่ชำรุดเสียหาย
ล่าสุดวันนี้ค่ะ มีประชาชนในพื้นที่บอกว่าตอนนี้ที่พัทยาฝนตกหนัก
ทำให้น้ำในท่อระบายน้ำของเทศบาลนาจอมเทียนที่ไม่ได้ต่อเชื่อมกับระบบบำบัดน้ำเสียของเมืองพัทยาตอนนี้
เอ่อล้นค่ะแล้วก็ไหลทะลักพังแนวกระสอบทรายที่ปิดกั้นบริเวณชายหาด
ซอยใกล้เคียงกับร้านอาหารปูเป็นอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
แล้วน้ำที่ทะลักขึ้นมาเนี่ยค่ะคุณผู้ชมมันเป็นสีดำ มันขุ่นแล้วมันก็มีกลิ่นเหม็นเน่ารุนแรง นี่ไง
มันเหมือนกับช่วงกลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมามันลักษณะคล้ายกันแต่มีอีกแล้วอะล่าสุดนี้เลยอะค่ะ
ทีนี้ค่ะจากการสอบถามไปที่เจ้าหน้าที่เทศบาลนาจอมเทียนทำให้รู้ว่าสาเหตุที่ทำให้ประตูกั้นน้ำที่เป็นเหล็กมันพังทลายก็เพราะว่ามวลน้ำสะสม
ที่พัดกระแทกก่อนจะไหลบ่าซัดเอากระสอบทรายและกองหินที่นำไปปิดกั้นไว้ในช่วงที่เกิดปัญหาเมื่อเดือนก่อนนะคะ
มันได้รับความเสียหายอีกรอบหนึ่งแล้วก็ทำให้น้ำเสียค้างท่อเนี่ยไหลลงสู่ชายหาดแล้วไหลลงเร็วก็เลยกลายเป็นปัญหาซ้ำซากขึ้นมาอีก
ตอนนี้ ใช่ค่ะตอนนี้แก้ไขเบื้องต้นก็คือเอาแผ่นเหล็กมาปิดกั้นช่องระบายน้ำของเทศบาลเอาไว้ก่อน มันเป็นบ่อบำบัดน้ำเสีย
เพื่อไม่ให้น้ำเสียไหลลงทะเล เดี๋ยวก็ต้องมีการดำเนินการเขาจะต้องมีการเชื่อมต่อค่ะ ระบบบำบัดจากเทศบาลนาจอมเทียน แล้วก็ท่อที่ปล่อยน้ำเสียมันจะต้องเชื่อมต่อกัน แต่ตอนนี้ยังไม่ต่อกัน
คือมันไม่เชื่อมต่อมานานแล้วรอบที่แล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าเขาก็จะมาตักน้ำไปสักสัปดาห์ละสอง
ค้างท่ออย่างที่เจ้าหน้าที่เทศบาลเขาบอกสัปดาห์ละสองครั้ง
ก็จะป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาน้ำเสียไหลออกสู่ทะเลแล้วก็จะ
ตอนนี้เร่งอยู่นะคะเขาบอกว่าจะทำให้เสร็จเนี่ย

แต่เอากระสอบทรายวางไว้แบบนี้มันกั้นไม่ได้หรอฮะ

มุดปราการเมื่อคืนก็มีปัญหาลักษณะแบบนี้นะฮะ

สมุทรปราการเพราะว่าคืนนี้น้ำทะเลก็หนุนสูงอีก
ใช่ค่ะเพราะว่าช่วงตั้งแต่หกโมงเย็นนะคะ

ต้องมีการป้องกันเบื้องต้นกันก่อนนะคะ